จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำไส้อัวจีนยูนาน
บอกเลยว่าน่าสนใจน่ากินแล้วก็น่าอร่อยสุดไปเลย
ไปคุณผู้ชมค่ะไปดูสาวติ๊กต๊อกคนนี้นะคะที่ชื่อว่าดอยอ่างขางนะคะ
เธอเนี่ยนำคลิปการทำหมูน้ำค้างและไส้อัวหมูน้ำค้างมาให้ดู
ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทจากนั้นก็มาช่วยกันหั่นหมูหั่น
ส่วนพ่อก็จะทำเป็นหมูน้ำค้างนะคะก็คือจะหั่นออกมาเป็นชิ้นใหญ่แบบที่มีติดมันด้วย

วิธีการล้างไส้อัวของคนจีนยูนาน
ก็คือจะหั่นลำต้นกล้วยเป็นชิ้น
สับแล้วก็เอามานวดกับไส้

การทำไส้อัวจีนยูนนานเนี่ยนะคะ

หั่นมันทั้งมันและหมูเป็นชิ้นแบบนั้นเลย
เพื่อว่าเวลาทอดไส้อัวมันจะได้ไม่เละ

พอได้แล้วก็นำส่วนผสมมาใส่เกลือ
ตามด้วยเมล็ดผักชีตำให้ละเอียดนะคะ
แล้วก็จะนำเมล็ดผักชีไปคั่วเตาถ่านก่อน

จากนั้นก็โรยผงพริก
แล้วก็มีผงพริกหมาล่า

เพิ่มรสชาติความเข้มข้นให้ดูเป็นจีนมากขึ้น

แบบแรกคือจะใส่ผักหมุยเฉียง
อีกแบบเนี่ย จะไม่ใส่ผักนะ ต่อจากนั้นก็โรยด้วยผงพริ
ก็คือทำเผื่อเด็กนะที่ไม่ได้ทานผัก
แบบใส่ผักจะใส่พริกป่นด้วย

ใส่ไปนิดนึงเหมือนเป็นการหมักหมูอะค่ะ

ส่วนใหญ่มันจะเพิ่มกลิ่น กระตุ้นกลิ่นมากขึ้นนะคะ
สุดท้ายก็ใส่น้ำขิงเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ
กลิ่นของไส้อัวจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศที่แบบเยอะมากจริง
คุณก็เห็นว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะ
และสุดท้ายพอคลุกเคล้าเครื่องเทศทั้งหมดแล้วก็มา

เอาไปยัดค่ะก็คือส่วนผสมทั้งหมด

แน่นพอดีแน่นมากไปก็ปริแตกอีกไม่ได้

เสร็จแล้วก็จะนำมามัดให้เป็นพวงเป็นปล้อง
จากนั้นเอาไปล้างน้ำอุ่นก่อนนะคะ
เอาไปล้างน้ำอุ่นเพื่อล้างสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่ไส้

อย่าไปนึ่งเอาไปย่างเอาไปตากแดดก่อน

คือกลางวันตากรับลมรับแดดแบบนี้
ส่วนกลางคืนเดี๋ยวมันจะตากน้ำค้างไม่ได้

เช้ามาพระอาทิตย์ขึ้นก็ไปตากใหม่วนไปแบบนี้

มันก็เลยจะทำให้สีสันของไส้อัวจีนยูนานเนี่ยนะคะ
สีสดใสสีดูแบบว่าแดงฉ่ำนิดนึง
อยากเห็นตอนเอาไปย่างแล้วเอาจริง ใจเย็น

การที่เขาทำแบบนี้ไม่ได้ทำกันบ่อยนะคะ
ปีทำครั้งเดียวในช่วงฤดูหนาวนี่แหละ
แล้วก็จะทำในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนของทุกปี

จีนแน่ ถูกต้องแล้วเขามีเหตุผลด้วย
ต้องทำในช่วงฤดูหนาวเพราะชาวจีนยูนานเนี่ยนะคะ
จะไม่ทำช่วงหน้าร้อนหรือหน้าฝน
เพราะสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจ สำหรับ การ ทำการ หมักอาหาร การ เก็บอาหาร แบบนี้ ทำกินกัน เองเนี่ย จะทำเป็น พวงๆแบบที่เมื่อกี้ที่กุ้งถ่ายให้ดูนะคะ

เห็นไหมทุกอย่างมันเป็นเรื่องของภูมิปัญญา
ทำกันมาสืบทอดกันมาเป็นเทคนิคเฉพาะพื้นที่พื้นถิ่นนะคะ

ถ้าคุณอยากเห็นว่าตอนเอาไปปรุงเอาไปทำให้สุกแล้วเป็นอย่างไร

ก็ซื้อไปทำทานเองนี่เขาบอกแค่กระบวนการ

แต่ว่าพอเอาไปทำให้สุกแล้วมันแล้วแต่คน

แต่มันลำบากตอนไหนรู้ไหม
คือทำที่นึงแล้วเอาไปตากทุกเช้า
กว่าจะเอาขึ้นรถไปจังหวัดตาก

เขาไม่ได้ไปจังหวัดตากค่ะ

แดดหน้าบ้านไม่ต้องไปไกล

เดี๋ยวเขาน่าจะมีช่วงที่แบบว่าเอามาประกอบอาหาร
ดอยอ่างขางนะคะเข้าไปตามดูได้ค่ะ
คุณจะติดตามเพราะคุณจะไปขอซื้อใช่ไหม